ส่วนช่วงนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
มหาวิทยาลัยศรีปฐุมเผยความพร้อมก่อนแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบหก
ราชพัฒน์อุบลราชธานีเกมระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ มกราคมนี้
โดยส่งนักกีฬาเข้าร่วม หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คนครับ แบ่งเป็นชาย ห้าสิบหก คน และหญิง สี่สิบเอ็ด คน
ลงชิงชัย สิบ ชนิดกีฬาจากทั้งหมด สามสิบหก ชนิด ตั้งเป้าคว้า สิบเอ็ด เหรียญทองจากทั้งหมด สี่ร้อย เหรียญทอง
และติด หนึ่ง ใน สิบ อันดับแรกจาก หนึ่งร้อยสิบสอง สถาบันที่เข้าร่วม
ครั้งที่ผ่านมาในการแข่งขันราชมงคลธัญบุรีเกมส์นะครับมหาวิทยาลัยศรีปทุมจบอันดับ สิบ
โดยทำได้ เจ็ด เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน และ สิบสี่ เหรียญทองแดง